ดูเรื่องหวานกันบ้างคู่รักต่างวัยยุคนี้เอาจริงก็มีหลายคู่แต่คู่นี้ต้องบอกเขาเลยนะ
พี่จิ๊บวัสสุนะคะแล้วก็พี่จ๊ะจ๋าพิมรตาคือความหวานไม่มีลดไม่มีตกจริง
คู่นี้เขาใช้ชีวิตคู่กันมาปีกว่าแล้วนะหมายถึงเรื่องแต่งงานนะ

แล้วนะคุณผู้ชมนะความหวานไม่ลดลงเลยอะเอาจริงโดยเฉพาะฝ่ายชายค่ะ
คอยทำหน้าที่สามีสายเปย์
มีพี่จิ๊บอีกไหมบนโลกใบนี้มีอีกไหมนะคะ เป ประเสริฐมาก พี่
ยาตลอดค่ะจนสาวหลายคนพากันอิจฉาพี่จ๋าไม่ไหวแล้วนะ
ล่าสุดเขาเพิ่งควงกันไปเที่ยวไอซแลนด์ค่ะ
ก็มีภาพโมเมนต์สุดหวานยังหวาน
นะพี่แจ๊คอากาศหนาวนะแต่บอกเลยว่ามันอุ่นมาก
โดยเฉพาะโมเมนต์ที่เขาคุกเข่าขอแต่งงานอีกรอบ

จนหลายคนเข้ามาแซวกันว่าอุ้ยแบบนี้
พี่จี๊บจ๊ะจ๋าจูเนียน่ะรุ่นรุ่นเบบีน่ะ ลูกต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้ว
งานนี้บันเทิงไทยรัฐเจอพี่จิ๊บที่มาร่วมงานกิจกรรมดำน้ำอนุรักษ์ทำลายสถิติโลก
งานเขาอลังการเลยขอถามเลยพี่เอาไงดูงานมันต้องใช้พละกำลังแข็งแรงนะ
แลนปั๊มทายาทตอนนี้เป็นไงแล้วก็ไปต่างประเทศมาเนี่ยปั๊มมาหรือเปล่า
พี่จิ๊บบอกทันทีเลยเรื่องทายาทตอนนี้พี่ชอบธรรมชาติใช่ไหมพี่ปล่อยธรรมชาติไปเลย อ๋อ
ถ้าเขามีบุญก็เราจะได้ดูแลเขากันไปนะครับตอนนี้เอาจริงพี่ติ๊บบอก
ไม่ได้คิดพึ่งวิธีทางการแพทย์เลยนะใครที่แบบว่าทำวิธีทางการแพทย์เราก็ไม่ว่ากัน
แต่พี่จิ๊บบอกว่าขอพึ่งธรรมชาติตัวเองก่อนไปตรวจร่างกายมาอย่างนี้ไปเจอเลย

เจออะไร โถ่เอ้ยคิด เจอหมอ

เช็คสุขภาพแล้วอายุจริงเนี่ยเลขห้านะ

เพราะฉะนั้นธรรมชาติทำได้ไปฟังพี่จิ๊บค่ะ

อาจารย์หมอ สามสี่โรงพยาบาลพูดเหมือนกันที่เป็นเพื่อน
บอกโห ตรวจเซลล์อายุ ต่างออกมา

เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีความ เชื่อ

มาเมื่อไหร่ก็คงมีมีความสุขนะครับ ก็ไม่เป็นไรอะแต่ว่าวัยตรวจมาข้างในเนี่ยสามสิบ จริง โอ้นี่มันฟิตคนเรามันต้องบอกว่าหนุ่มมาจากภายในแบบนี้ ใช่เพราะอะไรเขาอัปเดตไงภรรยาเขาเด็กใช่ไหม ก็เปย์ไปเมียมีความสุขเมียมีความสุขปุ๊บความสุขของเมียกลายเป็นความสุขของผัว ค่ะ โอ้ยทั้งรถทั้งที่ดินประเสริฐค่ะพี่ค่ะ